เมื่อวานนี้นะคะครอบครัวแล้วก็เพื่อนทั้งในและวงการค่ะ

โดยมีพิธีชาปนกิจศพนะคะที่วัดป้อมวิเชียรโชติการามค่ะ
บรรยากาศอย่างที่เห็นนะคะโศกเศร้ามากเชอรี่ค่ะ

แล้วก็เพื่อนสมัยเรียนดุรยางคศิลป์ค่ะที่มหิดลค่ะ

ช่วงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นช่วงที่บีบหัวใจมาก
ไปฟังนะคะความรู้สึกนะคะถ่ายทอดออกมาเป็นเสียงเพลงค่ะ

ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน
เป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆ แต่เคยเกิดขึ้นกับฉัน
เป็นความรู้สึกของเพื่อนๆจริงๆนะคะ
ก็คือตอนนี้น้ำตาลก็เป็นนางฟ้านะคะ

ขณะที่เพื่อนนะคะคุณดิวอรุณพงศ์อย่างที่เห็นในภาพนะคะ
คุณฟลุ๊กบอกว่าเดี๋ยวจะรวมตัวกันค่ะ
อาจจะทำเพลงนะคะแล้วก็เป็นโปรเจกต์
ให้กับน้องน้ำตาลแล้วก็มอบเงินให้กับครอบครัวต่อไปค่ะ

เพราะว่าน้องน้ำตาลเนี่ยชอบทะเลนะคะแล้วก็สมัยที่มีชีวิตเนี่ยชอบไปเที่ยวกับครอบครัวบ่อยๆค่ะ

แฟนคลับ วันสวดวันสุดท้ายเนี่ยคือเหมือนแบบไปขอว่าให้น้องน้ำตาลช่วยหน่อยเขาติดติดสนนะคะขาดสนเรื่องเงิน
ปรากฏว่ามีคนมาช่วยด้วยนะคะแล้วแฟนคลับก็เล่าให้ครอบครัวของน้ำตาลฟังแบบขอบคุณมาก